ที่วัดแห่งหนึ่งนะคะในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาขอไปอาศัยอยู่ที่วัดแห่งนี้นะ
และจุดที่เขาอาศัยก็คือหลังกุฏิพระรูปหนึ่ง

เพราะว่าเขาบอกว่าภายในวัดมีสมุนไพร

หลังจากนั้นเขาไปมีปัญหากับพระค่ะ
พระบอกว่าอยู่ตรงจุดนี้ไม่ได้แล้วนะ

เท่านั้นแหละค่ะเขาเกิดความไม่พอใจนะคะ

เรามากินยารักษาตัวตัวเองดีว่านะ
มีต้องไปยาก็รักษาตัวเองต้องกินทุกวันแต่ปัญหามันจากบ้านคนในเมืองเป้มันกี่ลากวัน เออ อ๋อพอเราจุดไฟนะ

อายุประมาณสี่สิบสองปี
ลื้อข้าวลื้อของคว่างปลา

เอะอะโวยวายจับใจความได้ว่าไม่พอใจพระรูปหนึ่ง ภายใน วัดแห่ง หนึ่งในอำเภอ เมืองแล้ว ถ้ากินยาโรงพยาบาลเป็นยังไงมั้งอะ
นครศรีธรรมราชค่ะใช้ให้คนรื้อข้าวของของเขาออกมาทิ้ง
ชายคนนี้อ้างว่าพระรูปดังกล่าวไม่อนุญาตให้อาศัยอยู่หลังกุฏิของตัวเองอีกต่อไป
นู่นไปอยู่นู่นเลยโรงเก็บของ
เมื่อชายคนนี้เริ่มมีท่าทีสงบลง
สอบถามด้วยความว่าตัวเขาเองก่อนหน้านี้ที่จะมาอยู่

เพื่อที่จะอาศัยอยู่ที่หลังกุฏิพระรูปหนึ่ง

เจ้าอาวาสอนุญาตค่ะอยู่แบบนี้สามเดือนแล้ว
ส่วนข้าวของดังกล่าวเป็นสิ่งของที่เขาเก็บมาจากป่าช้าของวัด
ไม่ได้ขโมยจากพระสงฆ์รูปใดทั้งนั้น
ส่วนสาเหตุที่มาขออาศัยที่วัดเพราะอะไร

วัดแห่งนี้มีวัดขออภัยนะคะ
วัดแห่งนี้มีต้นพญายา
เป็นสมุนไพรที่ใช้รักษาทุกโรคตามคำบอกเล่าจากโบราณ
ทุกวันเขาเก็บใบของต้นพญายาต้มกินเป็นยารักษาโรค
บอกอาการมันดีขึ้นมากเลยมันได้ผล

เพื่ออุ่นสมุนไพรก่อนกินทุกครั้ง
สาเหตุนี่แหละน่าจะทำให้พระรูปดังกล่าว
ซึ่งเป็นเจ้าของกุฏิผู้ชายคนนี้อาศัยอยู่หลังกุฏิไง
เจ้าของกุฏิเขาไม่พอใจก็เลยให้คนมาขนสิ่งของเอาไปทิ้ง
อกจากนี้อ้างว่ากระเป๋าเงินของเขาหาย

ไฟท้ายรถจักรยานยนต์เขาก็พังด้วย
ขอแจ้งความเอาผิดคนที่ทำลายทรัพย์สิน
กลับไปถามพระค่ะพระบอกว่าอย่างไร
พระสงฆ์รูปนี้ที่เป็นเจ้าของกุฏิ

เขายืนยันว่าก็ให้ผู้ชายคนนี้ย้ายไปอาศัยอยู่ที่โรงเก็บของ
ซึ่งเขาก็รับปากกับตำรวจว่าจะย้าย
ส่วนสิ่งของที่ลื้อออกมานั้นเก็บเรียบร้อยค่ะ